ประกอบธุรกิจด้านธุรกรรมนาคมนะครับ

จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมาปรับใช้
เรื่องของการบริหารงานและเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ
เป้าหมายว่าจะบริหารงานด้วยความมีคุณธรรม
ติดตามจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
สี่พี่น้องทายาทตระกูลวิไลลักษณ์พร้อมใจกันเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
และน้อมถวายบังคมเบื้องหน้า พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้แก่ครอบครัว
หลังจากดำเนินธุรกิจผลิตจานรับสัญญาณดาวเทียม
ช่วยให้คนพื้นที่ห่างไกลได้ชมโทรทัศน์ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน
ครอบครัวนะคะก็เป็นครอบครัวคนคนไทยธรรมดา
ที่ตั้งตัวมาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้านะคะคุณ
เนี่ยท่านเริ่มทำจานดาวเทียม
ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าวิธีคิดของคุณพ่อเนี่ยก็
คืออยากจะให้ประชาชนในทุกที่
อยากให้ชาวบ้านเนี่ยรับชมเสาอากาศรายการทีวีได้
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยทำเสาอากาศทีวีมานาน
ซึ่งก็เข้าใจเลยว่าท่านก็ได้รับแรงบันดาลใจจาก
พระราชกรณียกิจของในหลวงนะคะ
สุดท้ายแล้วคุณพ่อก็เห็นว่าดาวเทียมปาลาป้าเนี่ยออกอากาศ
ท่านก็ ประดิษฐ์จานดาวเทียมขึ้นมาในเมืองไทย
ไปติดเอาไว้จานแรกๆก็จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยรับดูรายการทีวีไม่ได้เลย
คุณพ่อก็มีความภูมิใจมากที่ได้ไปเปิด
ให้ทำให้ประชาชนในจังหวัดนั้นสามารถสามารถที่จะรับชมรายการทีวีได้
กลุ่มบริษัทสามารถยังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ให้ไปติดตั้งจานดาวเทียมในพระตำหนักหลายแห่ง
ทำให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทอดพระเนตรรายการโทรทัศน์จากทั่วโลก
สุกัญญาวณิชจักรวงศ์ลูกสาวคนที่สี่ของครอบครัววิไลลักษณ์เล่าว่า
พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ครอบครัวจะจดจำไปชั่วกาลนาน
คือครั้งที่ทายาทคนโตของตระกูลเข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท
แล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทราบว่า
บริษัทสามารถจะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อส่งซื้อหุ้นของบริษัท
วันหนึ่งที่ได้เข้าไปเฝ้าในการติดตั้งจานที่พระตำหนักในหลวง
ท่านก็ให้พี่ชายเฝ้าแล้วก็ ท่านก็บอกว่าได้ข่าวว่าบริษัทจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ถ้างั้นเนี่ยเรามีเงินที่เก็บไว้ส่วนตัวส่วนหนึ่ง ถ้างั้นเนี่ยเอา เราอยากจะซื้อหุ้นบริษัท
และท่านก็ประทานเงินมาให้นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เก็บไว้อย่างดี
ก็คือเป็นเงินจำนวน สามแสน บาท เป็นเงินที่ได้รับพระราชทานมาน่าจะใกล้จะ ยี่สิบ ปีละ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามีความรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท รวมมูลค่า สามแสน บาท
ถือเป็นสิ่งมีค่าสูงสุดที่ครอบครัววิไลลักษณ์เทิดทูนไว้เหนือกล้าวเหนือกระหม่อม
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินธุรกิจ
ส่วนตัวแล้วสุกัญญาได้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เรื่องความอดทนมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
พร้อมกับน้อมนำคุณธรรมมาใช้ในการบริหารธุรกิจ
การที่บริษัทหรือผู้บริหารระดับสูงเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแล้วเนี่ย
แล้วเราทำให้นำเอาคุณธรรมนั้นมาปกครองคน มาให้โอกาสคน
ในฐานะองค์กรภาคเอกชน ฟันเฟืองที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ตั้งใจสืบสารพระราชปนิธานของพระองค์อย่างดีที่สุด
เพื่อช่วยพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้า
ทำไมเราไม่เรียนรู้จากสิ่งที่ท่านทำและการให้ของท่านยิ่งใหญ่มากๆ
การประหยัด การดำรงตนแบบอ่อนน้อมถ่อมตน
การมองเหมือนกับลูกทุกๆคน เป็นลูกของท่าน
ท่านให้เกียรติแม้กระทั่งคนเฒ่าแก่ที่อยู่ข้างทางที่มารอรับเสด็จนะคะ
ไม่เคยถือตัว ไม่เคยเลยที่จะมีคำพูดที่จะแบบทำให้คนไม่สบายใจ
เป็นแบบอย่างที่หาที่ไหนเปรียบไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้หรือไม่ว่าจะอีกกี่ชาติจริงๆ
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน